นักเรียนหญิงมหนึ่งที่อำนาจเจริญนัดเคลียร์ปัญหากัน
นัดเคลียร์ปัญหานัดเคลียร์ใจมันกลายเป็นตบกันได้ยังไงคะ
ตัวสองคู่เพื่อนเนี่ยเชียร์กันแบบไม่มีใครห้ามเลยนะ
เชียร์ถ่ายคลิปกันแบบดูเหมือนเป็นเรื่องสนุก
อะค่ะ แค่แค่อ้อยอ้อยแค่เอามัน พัดพัดอย่าบอกพัด
และนี่คือลานวัดนะคะ
จากลานวัดกลายเป็นลานตบกันไปได้ยังไง
นี่ไม่เกรงใจพระเกรงใจเจ้าเลยเหรอ
วัดกุฎประดุกที่อำนาจเจริญเที่ยงเมื่อวาน
เป็นนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งต่างโรงเรียนนัดเคลียร์กัน
เพื่อจบปัญหาแต่ปัญหาไม่จบ
อุ้ยดูดิ เออ มาตบกันแบบนี้

ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเป็นหนึ่งในคนที่ตบกันนี่แหละค่ะ

จากฝ่ายตรงกันข้ามท้าทายให้ออกมาตบกัน
ตอนแรกนัดกันนอกหมู่บ้านแต่ฝั่งน้องไม่มีรถ
บอกมาเจอกันที่วัดอีกฝ่ายมาจริง
คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะร่วมวงตบกับเขา
แต่จะไปแยกเพื่อนที่ถูกตบ

แต่กลายเป็นว่าถูกฝั่งนั้นดึงมาตบ

ใช่เลยกลายเป็นสองคู่ตัวต่อตัวสองคู่

ปากแตกนะคะเล็บขวนตามหน้าเนี่ยเป็นรอยเล็บเต็มเลยอะค่ะ
น้องบอกก็ไปบอกผู้ปกครอง
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดบอกว่าตอนแรกเห็นนักเรียนมากันเป็นสิบคน

จากนั้นมีกลุ่มนักเรียนอีกเจ็ดคน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามคัน
และเอะอะโวยวายได้ยินเสียงเลยว่า

เปิดอะไรชาวบ้านงงจริงพี่อุ๋ยเปิดอะไร

นั่นไงชาวบ้านพยายามจะห้าม
เด็กก็สุดท้ายแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ลุงหัวเราะเลยเปิดเลยเปิดเลยมาถึงตบกัน